มาดูเรื่องราวของชาวริวชะปูกันบ้างนะครับ
เขินเลยอะ สามีแห่งชาติ
ก็ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์นะครับ
ก็มีทางชะปุ๋ยเองเนี่ยได้ก็มีคือ
ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยพูดภาษาไทยนะครับ
เพราะว่าเป็นลูกครึ่งไทยสวิตช์

ชาริชาปุยสามีแห่งชาติยังหล่อเหมือนเดิมเลย
ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีซะอีกนะคะ

ก็ตอนแรกมาอยู่กับบุรีรำตั้งแต่ปี สองพันสิบ
แล้วก็ติดทีมชาติไทยในยุคของซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองปัจจุบัน

โดยชาริวชะปุยตอนแรกอย่างที่โบ้บอกไปค่ะ

แล้วก็ขออนุญาตไม่พูดภาษาไทยนะคะ
พูดภาษาไทยคล่องแล้วก็บอกว่า

แล้วก็มีแฟนเป็นคนไทยด้วยที่สอนภาษาไทยให้นะคะ

แต่ว่าถ้าคำไหนที่ไม่รู้เป็นภาษาไทย

ฝากถึงแฟนบอลด้วยค่ะว่าปี

แต่ก็จะพยายามสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น
กับต้นสังกัดให้ได้ค่ะ ก็มีแฟนก็เป็นคนไทยด้วยอันตันมี เพื่อนด้วยอันได้อยากเรียนด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่ก็เยอะนะครับดีขึ้นดีขึ้นเยอะ but I คิดว่าอะไรที่เป็นทำปัญหาก็ I พูดภาษาอังกฤษเก่งอะก็ ก็ sometimes I
ไม่กล้าพูดภาษาไทยใช่ครับไอรู้ปีนี้เป็น ยากนิดหน่อยมาเชียร์เราที่สนามก็แบบนี้ก็

อยากอยากบอกขอบคุณครับทุกคนนะครับ